สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คืนนี้เป็นคืนที่ ห้า แล้วนะคะ
สำหรับการสวดพระอภิษฐรรมศพของหลวงพ่อจรรย์ถิตธรรมโมค่ะ
ซึ่งยังอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ที่วัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
และในวันนี้นะคะยังคงมีศิษยานุสิตค่ะเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะ
เพื่อที่จะมาร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพของหลวงพ่อจรัญฐิตธรรมโมที่วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณวันทินีศรีเคนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
พุทธศาสนิกชนนะคะจากหลายพื้นที่เดินทางมากราบสังขารของหลวงพ่อจรัญค่ะ
โดยก่อนกลับได้กราบหุ่นขี้พึ่งรูปเหมือนองค์จริงของหลวงพ่อจรัญนะคะ
ด้วยความเรื่อมสายศรัทธาและก็ขอบารมีของหลวงพ่อจรัญคุ้มครองค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดนะคะที่บริเวณศาลาสุธรรมภาวนาวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
โดยมีการสวดพระอภิษฐรรมศพหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม
ซึ่งอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นคืนที่ห้า
วันนี้วัดสะเกตราชวรวิหารได้สวดทำนองหลวงตามแบบเฉพาะของราชสำนัก
เมื่อครบกำหนด เจ็ด วัน ในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์แล้ว
จะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพไปอีกหนึ่งร้อยวัน
โดยตลอดทั้งวันนะคะก็ได้มีประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์
ก็เดินทางมาสักการะสังขารของหลวงพ่อจรัญมากกว่าเมื่อวานเป็นเท่าตัวทีเดียวค่ะ
ผู้ที่มาสักการะนะคะก็รู้สึกปราบปลื้มใจที่ได้รับภาพถ่ายของหลวงพ่อจรัญ
กลับไปบูชาพร้อมทั้งตั้งใจนำหลักธรรมคำสอนของท่าน
ไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อประโยชน์และความสุข
หลักธรรมที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือท่านได้สอนในเรื่อง
ในเรื่องการ นั่งสมาธิการ ภาวนาด้วยยุบหนอพองหนอจนพระ
ที่เราจะนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะครับ
และที่เห็นได้ชัดก็คือท่านได้นำหลักธรรม
โดยเฉพาะมาจากพุทธวจนะ คือธรรมะที่ออกจากปากของพระพุทธเจ้า
จากโอดของพระพุทธเจ้านะครับก็คืออย่างเรื่องอริยสัจสี่
ทุกสมุทัยนิโรธมรรคหรือธรรมที่ทำให้ ได้มองเห็นในหลักธรรมต่างๆ
แล้วก็มานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ขณะที่ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะก็มีผู้มาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเช่นเดิม
แม้ในวันนี้หลวงพ่อจะได้ละสังขารไปแล้วก็ตาม
แต่ทุกคนก็ยังมุ่งมั่นดำเนินตามหลักธรรมคำสอน
โดยตั้งใจจะฝึกสมาธิและการใช้สติ
ก่อนที่จะเดินทางกลับนะคะบรรดาลูกศิษย์ก็หลั่งไหลเข้าไปกราบหลวงพ่อจรัญนะคะ
ซึ่งเป็นหุ่นขี้พึ่งเหมือนหลวงพ่อจรรย์นะคะ
ที่กุฏิที่หลวงพ่อเคยมาโปรดญาติโยมบริเวณนี้

มีขนาดเท่ารูปร่างจริงของท่าน
ห่มจีวรจริงเกษานำมาจากของจริง
และสวมแว่นตาอันเดิมที่หลวงพ่อเคยใช้
ด้านรถตู้กรุงเทพอินบุรีนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางมายังวัดอำภาวันค่ะ
มีบริการตั้งแต่ตีห้าโดยรถเที่ยวสุดท้ายนะคะ
ที่เข้ากรุงเทพตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันพฤหัส

ส่วนวันศุกร์และถึงวันอาทิตย์นะคะ
ก็ปรับเวลาเพิ่มขึ้นอีกเป็นสองทุ่มค่ะ
วันนี้ก็ได้มีการเสริมรถบริการรับส่งนะคะ
เนื่องจากว่ามีลูกศิษย์เดินทางมาเพิ่มมากกว่าวันก่อน
นี่ก็เป็นบรรยากาศแห่งพลังแห่งความศรัทธา
ที่บรรดาลูกศิษย์ได้เดินทางหลั่งไหลมาเป็นจำนวนมากค่ะ

บรรดาลูกศิษย์ลูกหาและก็พุทธศาสนิกชนบูชาไว้
เพื่อความเป็นสิริมงคลแท้ที่จริงแล้ว
พุทธเมตตานะคะที่หลวงพ่อจรัญได้วางรากฐานไว้ให้กับวัดอัมพวัน แม้ในวันที่หลวงพ่อได้ละสังขารไปแล้ว ติดตามได้
จากรายงานคุณนันทพร ธาวระ พระขุนแผนเคลือบพิมพ์ใหญ่สี่สี หนึ่งในวัตถุมงคลของวัดอัมพวัน
อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ที่พุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมาก
บูชาไว้เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ

มีอนุภาพเมตตามหานิยม
เสริมอำนาจและบารมี
วัตถุมงคลและเหรียญบูชาทั้งหมดนี้
ปิดตาประทับของวัดด้านหลังองค์พระทุกองค์
ซึ่งมีให้เช่าบูชาที่วัดอำภาวันเพียงแห่งเดียว

เนี่ยค่ะ คือบางส่วนหนึ่งก็อาจจะ

ค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างนี้ก็อยากจะช่วยท่านในทาง
ในฐานะที่พวกเราเคยเป็นลูกศิษย์ท่านนี้
อะไรที่พอจะช่วยได้ก็จะช่วยกัน
ก็ถ้าเกิดมาที่นี่ก็มาช่วยกัน
บูชาพระท่านไปนะคะ
เพื่อเงินส่วนหนึ่งก็จะได้ช่วยวัดค่าน้ำค่าไฟ
ซึ่งเยอะมากนะคะในแต่ละเดือน

ที่เป็นทั้งพระนักพัฒนาพระนักเทศและพระวิปัสนาจารย์

นำไปสู่การปฏิบัติกรรมฐาน
ทำให้พุทธศาสนิกชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา
และหลั่งไหลกันไปบูชาวัตถุมงคล
ซึ่งหลวงพ่อจรรย์ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องทั้งสองรุ่นนี้
ขึ้นเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก

ที่ได้วางรากฐานให้นำปัจจัยเหล่านี้
มาใช้เป็นกองทุนค่าไฟของทางวัด
โดยไม่ได้รับบริจาคจากพุทธศาสนิกชน

แต่หลวงพ่อก็ตั้งแนวให้ว่าเราหนึ่ง
ตั้งกองทุนไฟฟ้า มูลนิธิไว้แล้ว นะสี่ปีที่แล้ว
เพราะค่าไฟฟ้าเดือนหนึ่งเกือบสองแสนกว่าสามแสนบาท
ค่าหางเดียงหนึ่งล้านกว่าบาท เราก็มีตั้งมูลนิธิเข้าสั่งไว้
มีทั้งกองทุนการศึกษา สองอาภาพก็จะมีปูทางเผื่อไว้แล้ว
และนอกนั้นท่านก็ยมมาทำบุญท่านก็บริจาค สร้าง หลายๆอย่างอย่างยกตัวอย่าง
คณะสงฆ์ก็มาขอความช่วยเหลือหรือหน่วยงานก็มาความช่วยเหลือก็ท่านก็ทำบุญตลอด
เยอะมากแต่ละปีนะ อ่า ก็หลายสิบล้านมากครับ
ที่หลวงพ่อตะเอียมทำบุญมาทำบุญต่อให้
แต่ท่านก็ไม่มีทำพินัยกรรมท่านก็ทุกอย่างก็เป็นของสงฆ์หมด
ท่านไม่ได้ไปยึดตรงนั้นจริง
การบูชาวัตถุมงคลเป็นเพียงพุทธบูชาที่มีไว้เพื่อความเป็นสิริมงคลเท่านั้น
แต่การดำเนินชีวิตประจำวันของทุกคนต้องพึ่งพาตนเอง
ตามหลักคำสอนของหลวงพ่อจรรย์ที่เน้นย้ำกับพุทธศาสนิกชนอยู่เสมอ
แม้ในวันที่ท่านละสังขารแต่หลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อยังคงอยู่เป็นแนวทาง
ให้พุทธศาสนิกชนนำไปปฏิบัติ นันทพร ธวระ ข่าวไทยรัฐที
ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อจรัญนะคะ
ซึ่งเป็นพระนักเทศและนักวิปัสนา
จารย์จนทำให้พุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากค่ะ
เดินทางมาฟังสวดพระอภิษฐรรมศพในพระบรมราชานุเคราะห์
วันนี้เป็นจำนวนมากจนล้นออกมานอกศาลาเลยทีเดียวนะคะ
และในวันพรุ่งนี้คาดว่าจะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์อยู่
จะมีประชาชนเดินทางมาจำนวนเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะ
ทางวัดก็ได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่และก็จิตอาสาคอยอำนวยความสะดวก
แล้วก็จัดแถวให้เพื่อความเป็นระเบียบค่ะ
วันทินีศรีเคน รายงานจากวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรี